มาดูความเคลื่อนไหวทางการเมืองกันหน่อยนะคะ
ได้มีการโพสต์ภาพบอกว่าเดินทางไปหาพ่อ
ทักษิณชินวัฒน์อยู่ที่ฮ่องกง
แล้วก็บอกว่าช่วงวันที่หกถึงแปดตุลาคมนี้เนี่ย
เดี๋ยวจะมีสมาชิกพักเพื่อไทยแก่นำพักเพื่อไทยเดินทางไปหาพ่อด้วย
เลยไปถามทางกกต ว่าถ้ามีสมาชิกพรรคเพื่อไทยแกนนำพรรคเพื่อไทยเดินทางไปพบนายทักษิณเนี่ยจะ ถือว่าผิดกฎหมายการเลือกตั้งหรือเปล่า เพราะกำหนดไว้ว่าห้ามคนที่ไม่ได้อยู่ในพรรคมามีบทบาทกำหนดกฎกติกาอะไรภายในพรรคการเมืองครับอืม ครับ
ก็เลยมีการไปถามทางกรกตนะคะพันธุ์ตำรวจเอกจรุงวิทย์ภูมิมาเลยค่ะ

ก็บอกว่าได้สั่งการให้มีการสืบสวนสอบสวนเรื่องนี้แล้วนะคะ
ที่มีแก่นำพักเพื่อไทยอดีตสสสมาชิกพัก
เดินทางไปพบนายทักษิณชินวัฒน์ที่ฮ่องกง

คือไม่ให้คนที่ไม่ใช่สมาชิกพักมาครอบงำ

ซึ่งจะต้องยึดตามพยานหลักฐาน
ถ้าตรวจสอบแล้วพบว่า
พักยินยอมให้มีการครอบงำ
ก็ต้องถูกยุบพักทันที
ยืนยันว่าไม่ได้ตรวจสอบเรื่องนี้เรื่องเดียวนะคะทุกเรื่องตรวจสอบหมด
เช่นเรื่องกว้านเก็บบัตรประชาชนชาวบ้าน
ที่จังหวัดนครราชศรีมาที่มีการร้องเรียนไปก็ตรวจสอบเหมือนกัน
ทีนี้มีคำถามเรื่องของพักเพื่อธรรมพักเพื่อชาติ
ที่บอกว่าพักเพื่อไทยจะมีการดำเนินกิจกรรมของสองพักนี้
เพราะว่ารองรับเอาไว้เผื่อพักเพื่อไทยถูกยุบ
มีกระแสว่าคอสชมีแผนยุบพักเพื่อไทย
นักข่าวก็ไปถามพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะ
พลเอกประวิทย์ก็บอกว่าคอสชไม่ได้มีแผนจะยุบพักเพื่อไทย
ตามที่มีข่าวไม่ใช่อำนาจหน้าที่ของคอสชค่ะ

ส่วนข้อสังเกตที่ว่านายทักษิณอยู่เบื้องหลังการดำเนิน
กิจกรรมของการเมืองพักการเมือง
พักเผื่อไทยเผื่อทำเพื่อชาติเนี่ยนะคะ
พลเอกประวิทย์บอกว่าไม่รู้
แม้คอสชจะรวบรวมข้อมูลของพักการเมือง
แต่ตัวเองเป็นแค่ส่วนหนึ่งของคอสช.

คสชจะไปจะไปยุบได้ยังไงเลยเขาก็เรื่อง
ถ้ายุบก็ต้องกกตเป็นคนยุบสิ

เขาต้องถามว่าเขาทำผิดหรือเปล่าอะ
ทำไมจะต้องกลัวถ้าไม่ทำผิดอะ
ไม่เห็นพรรคอื่นๆเขากลัวเลย

คือพักเพื่อไทยตอนนี้มีอยู่สองกรณีนะฮะ
หนึ่งก็คือคดีที่ทาง ผู้ที่เขามีอำนาจ

การทำงานของคอสชครบสี่ปีตรงนี้

การรวมตัวทางการเมืองการเคลื่อนไหวอะไรพวกนี้

ที่ มีแกนนำพักเพื่อไทย
เดินทางไปพบคุณทักษิณที่ฮ่องกงนะครับ
ว่าจะมีการครอบงำพักหรือเปล่านะครับ

รักษาการหัวหน้าภักดิ์เพื่อไทยบอกว่า

กับสมาชิกพักเพื่อไทยบางคน

ตั้งแต่สมัยยังเป็นพักไทยรักไทย

ไม่มีการไปหารือเรื่องกลยุทธ์
หรือการดำเนินการของพักเพื่อไทย

มีคนทราบข่าวว่านายทักษิณ

ก็ไปหานะฮะเป็นเรื่องปกติของคนไทย

ทราบว่ามีใครไปบ้างแล้วก็ไม่กังวลด้วย
ว่าการเดินทางไปพบนายทักษิณ

เพราะถือว่าเป็นเรื่องส่วนตัว

คือคงมีการฟ้องกันอีกหลายเรื่อง

โอ้โหรายละเอียดยุบยับยุบยับไปหมดนะครับ